แม่บอกว่าลูกฉันน่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่าโดนตัวไหนมาสองวันสองคืนที่อาการเป็นแบบนี้
ลูกเขาถือมีดด้วยนะ

ถือมีดถือกันไกลแบบนี้ดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่

คุณผู้ชมเนี่ยดูสิเวลาเขาพูดกับตำรวจ
เอาจริงก็พยายามแปลนะให้เอารางจืดเหรอ

เอ๊ะยังไงนะจะไว้ใจได้กะ
งงไปหมดค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่ตำรวจที่พนัฐนิคมที่ชลบุรีก็เอาเหล็กง่ามเนี่ย
คุมตัวผู้ชายคนนี้เขามีมีดอยู่ด้วยไง
แล้วเนี่ยต้องคุยกันผ่านหน้าต่างนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองพนัฐนิคม
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่ารุ่งโรศอายุสี่สิบเก้าปีค่ะ
เขาพูดจาแบบวกไปวนมาจับใจความไม่ค่อยจะได้
ท่าทางเขาหวาดระแวงเหมือนกับเขาก็กลัวเหมือนกันว่าใครจะมาทำร้าย
จะมาทำอันตรายเขาหรือเปล่าตำรวจเกลี้ยกล่อมอยู่สักครึ่งชั่วโมงไม่เป็นผลนะค่อยๆค่อยๆเปิดประตูบ้าน
ค่ะ แล้วก็บอกรุ่งโรจน์ออกมาข้างนอก ออกมาปั๊บนี่จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมมันอาจจะมืดหน่อยนะ คือกดตัวลงไปกับพื้นแล้วเอาเหล็กง่ามกดตัว แล้วล็อกตัวยึดมีดในมือ
เอาตัวขึ้นท้ายกระบะของตำรวจไป
จะพาไปโรงพักสงบสติอารมณ์นะ
เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
แล้วแม่ของรุ่งโรธเนี่ยชื่อคุณแม่อำพร
คุณแม่อายุเกือบจะเจ็ดสิบแล้ว
บอกว่าลูกฉันเนี่ยอาการแบบนี้มาสองวันสองคืนแล้ว
กลัวนะฉันเองก็กลัวที่บ้านมีแต่คนแก่กับเด็กอยู่
แล้วกลัวว่าลูกจะเอามีดเอากันไกลมาแทงเหมือนกัน
ไม่ใช่แค่นั้นนะบ้านตรงข้ามเป็นบ้านป้า
ลูกฉันไปพังข้าวของบ้านป้ามาด้วยค่ะ
อายุ หกเก้า เอ่อหกเก้า
ข้างมาสองวันแล้วอะสองวัน
สองคืนแล้วอะ
แล้วก็เลยกลัวมันมาทำร้ายเด็กไง
เด็กมันเยอะมันถือมีดถือกันไกล แล้วเราก็กลัวเนอะ
นี่ค่ะก็ต้องบอกว่าคุณตำรวจพาลูกฉันไปบำบัดหน่อยได้ไหม
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกฉันที่อาการแบบนี้
โดนตัวไหนมาหรือว่าเป็นอะไรนะคะ